พาไปดูไอเดียเก๋ๆของบริษัทสตาร์ทอัพ
เขาได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ที่เรียกได้ว่าใช้ไลมากเลยล่ะค่ะ

เพิ่งเปิดตัวให้บริการเมื่อไม่นานมานี้นะคะ
ได้ทำการจัดการทดสอบกลิ่นตัวของบรรดาผู้สมัครขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ในสังกัดค่ะ
เป็นการยืนยันว่าการบริการของเขาเนี่ยจะเป็นการยกระดับอีกระดับ
ที่ประทับใจให้กับลูกค้าที่ใช้บริการเรียกรถมอเตอร์ไซค์ผ่านแอปพลิเคชันของเขา
โดยการทดสอบกลิ่นตัวนะคะจัดขึ้นที่ลานจอดรถแห่งหนึ่งในกรุงจาการ์ตาค่ะ
โดยผู้ลงทะเบียนสมัครประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ คนเนี่ยต้องผ่านขั้นตอนต่างๆ
ทั้งการตรวจสอบสภาพรถ สอบข้อเขียนกฎจราจร และสุดท้ายทดสอบกลิ่นตัว
ผู้สมัครคนหนึ่งนะคะเขาเปิดเผยว่ารู้สึกมั่นใจว่าจะผ่านการทดสอบ

โดยเฉพาะด่านทดสอบกลิ่นตัวนี่แหละ
เขาบอกว่าเขาลงทุนซื้อน้ำหอมระงับกลิ่นกายมาทาใต้วงแขน
แล้วก็ยืมน้ำหอมของภรรยามาฉีดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพื่อให้กลิ่นกายเนี่ยหอมสดชื่น
เป็นที่น่าประทับใจของคณะกรรมการ
จะได้ผ่านแล้วก็เป็นผู้ขับขี่ได้สำเร็จนะคะ
ก็คือให้เอาพัดลมเนี่ยค่ะเป่าตัวผู้สมัคร

เพื่อพิสูจน์ว่ามีกลิ่นไม่พึงประสงค์หรือเปล่า

ก็จะเป็นจุดขายอย่างหนึ่งของทางแอปพลิเคชันนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้แอปเรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างแบบนี้เนี่ยในอินโดนีเซียมีเกือบ สี่สิบ รายค่ะ
กำลังแข่งขันสูงกันมากๆในตลาด
เปิดตัวพร้อมๆกันในช่วงปีที่ผ่านมาถึง สี่สิบ เจ้าอย่างที่บอกไป
หนึ่งในผู้คิดนี่เป็นคนไทยด้วยนะสาวสวยเลยชื่อคุณจูน
เขาก็ร่วมกับเพื่อนที่มาเลเซียทำก็กำลังเนี่ยแหละเติบโตในภูมิภาคอาเซียนของเราอย่างมาก